กรณีของเด็กชายวัยสิบสี่ปีเนี่ย
บอกว่าถูกแม่เลี้ยงทำร้ายและถูกพ่อแท้ทำร้าย
จนเด็กทนไม่ไหวเพราะถูกทำร้ายแบบนี้มาสามปีแล้ว
ไม่ว่าจะเอาครีมหนีบปากจนปากแหว่ง
หนีบนิ้วเอาสรรของไม้บรรทัดฟุตเหล็กเฉาะตีไปตามร่างกาย

ที่หนักสุดคือเอาเตอรี่ร้อนนะคะมานาบหลังน้อง
เอาทูบจี้อะไรอย่างนี้นะฮะจนเด็กทนไม่ไหวนะครับ
ตัดสินใจขี่รถจักรยาน
เดินทางจากคลองหลวงปฐุมธานีนะระยะทางไกลนะ

แล้วก็โทรบอกแม่แท้นะครับขอให้แม่แท้ส่งคนมารับเขาหน่อย

เพราะอยู่กับพ่อบังเกิดกล้าวและแม่เลี้ยงไม่ไหว
ท้ายที่สุดผู้เป็นแม่แท้
พาเด็กชายคนนี้เข้าพบมูลที่ปวีนาหงษกุล
แล้วก็พากันมาแจ้งความไว้ที่สพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ใช่ค่ะทีนี้เวลาเราเล่าข่าวนี้ไปช่วง สองสาม วันเนี่ยนะ
คุณผู้ชมจะส่งข้อความมาตลอดเลยค่ะ
อยากเห็นหน้าแม่เลี้ยงใจร้ายจังเลย
ทำไมทำกับเด็กวัยสิบสี่ได้ขนาดนี้
แต่ท้ายสุดนะครับตำรวจสามารถรวบตัวทั้งพ่อแท้แล้วก็แม่เลี้ยงได้แล้ว
แต่ปรากฏว่าตัวพ่อแท้ยอมรับผิดแทนเมีย

เป็นคนทำร้ายและลงโทษลูกด้วยตัวเองนะครับ
ตำรวจพยายามที่จะจับกลุ่มดำเนินคดี

ก็ตามไปหาตัวที่บ้านย่านคลองหลวงปฐุมธานี
ตั้งแต่ สองสาม วันก่อนแล้วก็ไม่เจอ
แต่ช่วงที่ไม่เจอเพราะอะไร
เพราะว่าตัวพ่อแท้ก็คือ
นายอัครเศษพรเชิญสุวรรณรัฐเนี่ย

นายอัครเศษพร เดินทางไปที่จังหวัดระยอง

คือตัวแม่เด็กกับเด็กวัย๑๔
เดินทางมาแจ้งความที่ปฐุมธานีใช่ไหม ใช่
แต่ตัวพ่อแท้เนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดระยองซึ่งเป็นบ้าน
ของยายเด็ก ก็คือแม่ยาย จะมาขอจะมาขอโทษแม่ยาย แม่ยาย

เดินทางไปพร้อมกับพ่อของนายอัครเศษพร
พ่อบวชเป็นพระสงฆ์ห่มผ้าเหลือง
เมื่อมาถึงอดีตลูกเขยก็ได้เข้าสวมกอดกับแม่ยาย
ร้องไห้และขอให้แม่ยายยกโทษให้ผมเถอะ

ส่วนตัวเมียใหม่ไม่ได้ทำ
อนวอนให้ยายช่วยไปถอนแจ้งความ
หลังจากนั้นนะครับนายอัครเศษพร
ก็เดินทางกลับไปที่ปฐุมธานี
และก็ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด
เพราะว่าทางตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัว
พ่อแท้ของเด็กวัยสิบสี่ปีแล้วก็ตัวแม่เลี้ยงได้
พ่อแท้ก็คือนายอัครเศษพร
เชิญสุวรรณรัฐอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ส่วนแม่เลี้ยงก็คือนางสาวนรินทร

จับกลุ่มได้ที่บ้านญาติย่านสายไหม

ทั้งคู่ถูกควบคุมตัวเข้าห้องขัง

ซึ่งขณะที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน

ได้วิ่งเข้ามาตบกล้องของผู้สื่อข่าวเนี่ย

และตำรวจให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่านายอัครเศรษฐพรพ่อแท้ๆของเด็กชายวัย สิบสี่ ปี ยอมรับสารภาพแต่เพียงผู้เดียว ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคน

และที่ทำไปนั้นเพราะเป็นการสั่งสอนลูกเท่านั้นนะครับ
เพื่อให้ลูกชายหลาบจำ
พลตำรวจตรีสุรพงศ์ถนอมจิต

จังหวัดปฐุมธานีเปิดเผยครับว่า

ถือว่าเป็นความรุนแรงภายในครอบครัว
ซึ่งต้องร่วมกันเข้าไปดูแลหลายฝ่ายในลักษณะ
ที่ต้องให้สหวิชาชีพเข้าไปดูแลเด็กด้วย
เข้าไปดูแลแม่แท้ของเด็ก

ต้องมีการสอบสวนทั้งแม่เลี้ยง
แล้วก็พ่อแท้ว่าตกลงแล้ว
ใครเป็นคนทำร้ายเด็กวัยสิบสี่จริงนะครับ
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาแม่เลี้ยง
มีให้น้องวัยสิบสี่ปีอัดคลิป
แล้วให้เด็กทำร้ายตัวเองตีตัวเอง

เป็นหลักฐานยืนยันว่าฉันไม่ได้ทำร้ายนะ

คือจะต้องดูแลน้องวัยสิบสี่ปี
เยียวยาทั้งบาดแผลทางกาย
แล้วก็เรื่องบาดแผลในใจด้วยนะคะ ส่วนแม่ยายนะบอกแบบนี้ร้อยวันพันปีเนี่ย
ไม่เคยโผล่หน้ามาพูดคุยหรือมาพบมาเยี่ยมเลย
แจ้งความ มาครั้งนี้มีเรื่องก็มาขอให้ยกโทษให้ขอให้ถอนแจ้งความให้แม่ยายบอกว่า ไม่ได้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ